ประจำตัวประชาชนนั่นหมายถึงมันประจำตัวเรา
มันต้องอยู่ตลอดเวลา ต้องอยู่กับเราอย่าไปให้คนอื่นใช้ แน่
เรื่องของอนุชากับภูวดลเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหนี่จะเป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลย
ไปโดนตำรวจเรียกตรวจตำรวจสายตรวจเรียกปุ๊บปรากฏไปตรวจเจอสารเสพติดในร่างกายแล้วก็จะโดนทำบันทึกจับกุม
ภูวดลทำยังไงรู้ไหม เอาบัตรประจำตัวประชาชนของเพื่อนก็คืออนุชา อืม ค่ะ
ไปให้ตำรวจ บันทึกหมายจับบันทึกทุกอย่างเนี่ยเป็นชื่ออนุชาหมดเลย เอาล่ะ

ฟังจนจบคุณผู้ชม อยากให้คิดไปด้วยว่ามันเป็นความผิดใครกันแน่ ค่ะ

นี่คืออนุชาสิริพินอายุ ยี่สิบหก ปีหนุ่มช่างแอร์ครับ
วินาทีที่เขาได้รับอิสรภาพอีกครั้งหนึ่งอะ โอ้โห
ออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วก็ตรงเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่ก้มกราบเลย
ดูหน้าพี่เอก พี่เอกภพ จริง ๆ เรื่องนี้พ่อแม่เขาไปร้องกับพี่เอกภพตั้งแต่สองสามเดือนที่แล้วแล้วก็เป็นข่าวมาด้วยนะ เออพี่เอกภพเหลืองประเสริฐอะ
นี่แหละฮะติดคุกฟรีอยู่แปดเดือนเพราะโดนออกหมายจับผิดตัว เรื่องมันเริ่มต้นเมื่อยี่สิบสามสิงหาคม
ปีหกสามภูวดลเนี่ยไม่ใช่คนนี้นะคนนี้อนุชานะภูวดลอีกคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีเป็นเพื่อนของอนุชานี่แหละ
เรียกตรวจแล้วไปพบสารเสพติดในปัสสาวะก็เลยโดนข้อหาเสพยาขณะขับรถ
แต่ภูวดลไปอ้างชื่อนามสกุลของนายอนุชา ให้ตำรวจเนี่ยบันทึกทำบันทึกจับกลุ่มไว้
พอตำรวจนำตัวไปฝากขังต่อศาลครับแม่ของภูวดลก็ยังมายืม
บัตรประจำตัวประชาชนของอนุชา บอกจะเอาไปใช้ประกันตัวลูกชาย
โอ้โหอนุชาก็รักเพื่อน แล้วก็หวังดีอะแม่เอาไปเลย
ไม่ได้คิดอะไรครับ จนกระทั่ง สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งมาจับกลุ่มนายอนุชาซึ่งเปิดร้านแอร์ที่ซอยหทัยราษฎร์เก้า
แถวมีนบุรีนะคุณผู้ชมหลังศาลออกหมายจับฐานฝ่าฝืนคำสั่ง
รายงานตัวคดียาเสพติดงงสิแบบนี้เขาก็งงนะ
แต่ก็ยอมให้คุมตัวเข้าเรือนจำไปโอ้โหอนุชาก็ยอมด้วย
เพราะคิดว่าเดี๋ยวจะไปประกันตัวสู้สู้คดีได้อืม
ยื่นประกันไปเจ็ดครั้งติดคุกรวมไปแปดสิบวันครับ
ไม่ได้ไม่ได้รับการปล่อยตัวนะ ทางคุณพ่อคุณแม่ก็เลยตัดสินใจร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอดครับ

ขอให้เขารอบคอบมากกว่านี้เพื่อจะได้ ไม่ต้องเอาคนบริสุทธิ์ไป เข้าเรือนจำครับแค่นี้ครับ
ส่วนคุณเอกภพเหลืองประเสริฐครับจากทีมงานสายใหม่ต้องรอดนี่ก็บอกว่า
อนุชาเนี่ยโดนภูวดลมาแอบอ้างชื่อตั้งแต่ชั้นจับกุมเลยนะ ซ้ำในชั้นศาลเนี่ยยังถูกใช้บัตรประจำตัวประชาชนไปใช้อ้างตัวเพื่อยื่นเรื่องประกันตัว
ด้วยเงิน สองหมื่น บาทอีกทำให้ชื่อของอนุชาเนี่ยอยู่ในระบบ
อยู่ในขั้นกระบวนการขั้นตอนยุติธรรมทั้งหมดเลย ทีนี้พอภูวดลหนีประกัน
ศาลจึงออกหมายจับมายังผู้ที่มีชื่อตามระบบก็คืออนุชาครับแล้วล่าสุดไปพบว่าภูวดลเนี่ยนะ
คุณผู้ชมโอ้โห ยกเครื่องหน้าใหม่หมดเลย เออทำหน้าใหม่หมดเลยครับ เมคโอเวอร์เลยแหละ
ศัลยกรรมใบหน้าเพื่อหนีคดี เออ แต่ตำรวจเนี่ยยังมีข้อมูลจากรอยนิ้วมือที่ใช้พิมพ์ขณะโดนจับ Face Off เลยเหรอ เออ
จึงสามารถใช้เอาผิดได้ครับ ส่วนโอ้โหกรณีผู้เสียหายก็คืออนุชาเนี่ยที่ติดคุกฟรีไปแปดเดือนเนี่ย
มีการประสานกระทรวงยุติธรรมเพื่อ หารือต้องเยียวยาให้เขา โอ้โหนี่ฮะ อ่าใช่ใช่อืม